ให้คุณผู้ชมดูว่ามันควรหรือไม่ควรทำแบบนี้นะฮะ
ที่ไปเทคอนกรีตอยู่ที่ริมครองท่าดีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็
เป็นการลุกล้ำอะมันมันเสียมันเสียธรรมชาติไปเลยอะ
ใช่คือที่นี้ที่เดิมตรงนี้ที่ฉันเคยไปเที่ยวนะ
ตรงนี้เขาอนุรักษ์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
วิถีชุมชนคุณไม่ใช่แบบไปต่อเติม

มันเป็นคอนกรีตเทยาวไปเลย

แล้วก็มีผู้เขาไปเที่ยวไปเห็นเขาก็ถ่ายมาเป็นคลิป
ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพร้านอาหารเทคอนกรีตลุกล้ำไปในครองท่าดี
ชุมชนคีรีวงของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต้องบอกว่าคีรีวงนะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอโซนอะ
เป็นจุดที่มีโอโซนที่บริสุทธิ์ที่สุดของเมืองไทยอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้
แล้วก็ธรรมชาติมันสมบูรณ์สวยงามมาก
แล้วก็จุดนี้มันเป็นจุดที่หลายคนไปเที่ยวต้องไปแวะนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายผู้ประกอบการทำแบบนี้
เอาไปเป็นจุดนั่งชมวิวให้คนไปนั่งกินข้าว
เอาเต็นต์เอาผ้าใบไปกางอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ
หลังจากแชร์ไปก็มีชาวเน็ตแสดงความเห็นกันเยอะมากว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ทำไมไม่นึกถึงส่วนรวมแล้วทำไมเจ้าของพื้นที่ไม่รู้เลยเหรอ
ว่ามีคนทำแบบนี้ทำไมถึงปล่อยให้มีการทำแบบนี้ได้
พอมีข่าวออกไปโอ้โหมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คนแรกที่นำทีมไปคือนายสำคัญอรไทยนะฮะ

ก็นำกำลังลงพื้นที่ไปนะฮะ
มีเจ้าท่านครศรีธรรมราช
มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ฝ่ายปกครองทหารตำรวจไปตรวจสอบกัน
แล้วก็พบว่ามีผู้ประกอบการร้านค้า สิบหก ร้านค้าลักลอบเทคอนกรีตจริง
ตลอดแนวตลิ่งของครองต้นน้ำประมาณสักสิบถึงยี่สิบเมตร
ระยะทางยาวสักห้าร้อยเมตรได้นะครับ
ก็เลยต้องช่วยกันลื้อเก้าอี้ออกไปลื้อโต๊ะออกไปลื้อล่มออกไป

นอกจากนี้บริเวณร้านค้าร้านอาหารริมตลิ่ง
พบว่ามีการเทคอนกรีตในการก่อสร้างลุกล้ำด้วย
เป็นทั้งบันดงบันไดอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็มีการลักลอบติดตั้งท่อน้ำปลาปลา
โยงข้ามคลองต้นน้ำอีกหลายจุดทีเดียว
นะฮะเอาไปฟังเสียงในช่วงนี้นะฮะ
อ่าก็รู้ว่าผิดนะฮะ

โดยผู้ประกอบการร้านค้าทั้งหมดทั้งสิบหกร้าน
ได้ออกมารับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละจะดำเนินการบรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างที่ลุกล้ำครองท่าดี

แล้วกันเพราะว่ามันก็ต้องแบบทุบอะไรต่างนานานะฮะซึ่งในอำเภอก็บอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งให้ผู้ประกอบการทั้งสิบหกร้านค้าต้องลื้อสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำออกทั้งหมด
ภายในวันนี้ครับซึ่งจากการพูดคุยผู้ประกอบการก็ยอมรับ
และให้ความร่วมมือหลังจากนี้จะใช้ที่ตรงนี้จะต้องวางแผน
วางแผนที่เอาแผนที่มากางเลยว่าแนวเขตอุทยานมันตรงไหน
รังวัดซะนะฮะแล้วก็ใช้แผนที่แนวเขตอุทยาน
กำหนดแนวเส้นให้ชัดเจนเพื่อจัดระเบียบร้านค้าใหม่ซะหมดให้หมดทุกร้านเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการห้ามไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างแปลกปลอมลุกล้ำลำน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ
ก็เดี๋ยวให้ผู้ประกอบการลื้อครับคุยกันแล้วทุกคนยินยอมครับ
ถ้าแต่ว่าเดี๋ยวเราซักซ้อมความเข้าใจกันอีกนิดนึงนะครับ
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยต้องดีเดย์แล้วนะครับหรือ
หลายคนมีคำถามว่ารื้อแล้วมันจะสวยงามเหมือนเดิมไหม
มันเทปูนไปแล้วเนี่ยลื้อกลับมาสภาพเป็นยังไง
โขดหินที่มันเคยอยู่มันก็ถูกทำลายไปแล้ว
นั่นน่ะสิ เออตลิ่งที่มันเคยสวยงามมันก็
มันก็ต้องเละหรือเปล่าหรือยังไง มันจะล้อออกยังไงให้
นี่ฮะที่ภาพที่เห็นนี่มันคือชุมชนคีรีวง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลย
เป็นจุดเด่นด้านเรื่องของภูมิประเทศที่มันมีความสวยงาม
แบบนี้แล้วก็โอโซนที่บริสุทธิ์มากเลยนะฮะ
แล้วก็อากาศดีที่สุดในประเทศของเราเลยก็ว่าได้

เนี่ยธรรมชาติสวยงามแล้วอากาศมันก็ดีทั้งปีเลย ใช่ลานสกาเนี่ยอากาศดีค่ะ นะฮะแล้วก็ไปเที่ยวไปนั่งทานอาหารได้แต่ว่าอย่าไปรุกล้ำลำคลอง คือเรามี
ดีมีของสวยงามอยู่แล้วจริงอยากให้ช่วยกันรักษามากกว่า
ให้ลูกหลานได้มีโอกาสสัมผัสด้วยนะ